ตอนนี้นะคะต้องยอมรับว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
เพื่อที่จะรองรับสังคมผู้สูงอายุในตอนนี้ค่ะ
ก็เลยทำให้ทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชน
หันมาให้ความสนใจคิดค้นนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการคมนาคมขนส่ง
ให้กับคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะนะคะ
ไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณเขมิกาพรหมพันใจค่ะ รถยนต์นั่งส่วนบุคคลจากค่ายโตโยต้าได้ทำการปรับเปลี่ยนเบาะผู้โดยสารด้านหน้าให้สามารถขยับได้ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้สูงอายุและผู้พิการ ด้วยชุดเบาะหมุนและปรับระดับค่ะ การทำงานเริ่มจากกดปุ่มใกล้กับพนักพิงและที่เลื่อนเบาะพร้อมกัน ให้เบาะหมุนออกมาทางประตู จากนั้นกดปุ่มใกล้กับพนักพิงอีกครั้งเพื่อให้เบาะเอียง
รับกับอิริยาบถขณะผู้สูงอายุที่ใช้ไม้เท้า

ให้สามารถขึ้นไปนั่งบนเบาะได้ง่ายขึ้น
ซึ่งจะช่วยลดการออกแรงเคลื่อนไหว
เพิ่มความสะดวกในการเข้าออกรถของผู้ใช้งาน
อีกหนึ่งนวัตกรรมคือชุดอุปกรณ์เคลื่อนย้ายอัตโนมัติ
สำหรับผู้ที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษ
โดยต้องเว้นระยะจอดรถด้านหลังไว้ สาม เมตร
จากนั้นเคลื่อนวิวแชร์ไปบนแท่น
ทำการล็อกล้อและคาดเข็มขัดนิรภัย
จากนั้นสั่งการผ่านรีโมทไฟฟ้า
ค่อยกดเลื่อน เครื่องก็จะทำงานโดยลดระดับท้ายรถลงเล็กน้อย

ซึ่งจะใช้ระยะเวลาทั้งหมดเพียง หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ

และปรับให้เหมาะสมกับการใช้งานในประเทศไทย

เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์คมนาคม ยี่สิบ ปี

ที่ต้องการให้ประชาชนทุกกลุ่ม
เดินทางหรือขนส่งสินค้าได้ด้วยความสะดวก
รวดเร็ว ปลอดภัย ประหยัดและเป็นธรรม

จะเร่งปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวก
ภายในท่าอากาศยาน รถไฟ
รถโดยสารประจำทางและรถทัวร์

โดยเฉพาะกลุ่มผู้พิการและผู้สูงอายุ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นเนี่ยก็

ก็จะเริ่มในเรื่องของท่ากาศยาน

นะครับในสังกัดของกรมท่าอากาศยาน

ในสนามบินที่ต้องมีการขยายพวกนี้

สำหรับคนทุกกลุ่มคนทุกกลุ่ม
อันนี้ก็เป็นในเรื่องของที่กระทรวงได้ดำเนินการ

ที่ทางการรถไฟได้สั่งเข้ามาให้บริการนั้น

ผู้พิการผู้สูงอายุพร้อมเพลียง

ประชาชนที่กำลังพัฒนาสินค้าและบริการ
เหมาะสมกับกลุ่มผู้สูงอายุและผู้พิการ
อย่างสุขภัณฑ์อุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้าน
รูปแบบการจัดสรรโซนห้องต่างๆให้เหมาะสมกับผู้สูงวัย
ซึ่งมีจำหน่ายและให้บริการในตลาดแล้ว
การพัฒนาเหล่านี้จะเป็นการรองรับแนวโน้ม
ในอีก ห้า ปีข้างหน้า หรือปี สองพันห้าร้อย
ที่ไทยจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย
อย่างเต็มรูปแบบ หรือมีผู้สูงวัยเพิ่มขึ้น
มากกว่า สิบสาม ล้านคนค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน